มาดูกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ
ล่าสุดมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำนะครับ
ก็ได้ออกมาปลุกใจลูกทีมนะครับ
ก่อนที่จะพบกับออสเตรเลียในรอบรองชนะเลิศกับศึกชิงแชมป์เอเชียครับ
เป้าหมายของทีมก็คือการคว้าโคต้าไปฟุตบอลโลกเนี่ย
ทำได้แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นกำไรสำหรับทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยครับ
ล่าสุดมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำนะครับ

ก็ได้ส่งข้อความปลุกใจลูกทีมนะครับ
ก่อนที่จะลงแข่งขันรอบรองชนะเลิศศึกชิงแชมป์แห่งเอเชียฟุตบอลหญิงนะครับ
ปี สองพันสิบแปด ที่กรุงอมานประเทศจอแดนในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้
เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาของไทย
ดามแป้งก็กล่าวว่านัดนี้ถือว่าไทยนั้นได้เปรียบนะครับ
ตรงที่ไม่มีความกดดันและการได้สัมผัสเกมอย่างระดับเอเชียอย่างนี้
ก็ถือว่าเป็นผลดีต่อทีมนะครับในการเตรียมความพร้อมก่อน
บอกว่าตอนนี้นักเตะทุกคนนั้นกำลังใจดีมากนะครับ
อยากให้สู้เต็มที่แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุด
ซึ่งวันนี้นั้นเธออาจจะดูอยู่ห่างกันมากแต่ว่าเมื่อได้ไปฟุตบอลโลกอีกครั้ง
เราก็หวังว่าจะสามารถขยับความห่างตรงนี้
แล้วก็สามารถทำทีมให้ได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ
สามารถสู้กับทีมระดับหัวแถวของเอเชียได้สนุกสูสี

ชาบาแก้วนั้นกลับมาซ้อมอีกครั้งครับ
หลังจากได้พักมาเกือบสองวันนะครับ

สถิติในการเจอกันเนี่ยล่าสุดนะครับ
ทีมสาวไทยเพิ่งบุกไปแพ้ออสเตรเลียมาศูนย์ประตูต่อห้าในเกมอุ่นเครื่อง

หัวหน้าภูมิสอนก็เปิดเผยว่าหลังจากที่ได้ไปฟุตบอลโลกตามเป้าหมาย
แล้วเนี่ยทุกคนก็คลายความกดดันครับ
ดังนั้นในรอบตัดเชือกและรอบชิงชนะเลิศ

เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ
ก็ถือว่าจะเป็นโอกาสครับในการส่งดาวรุ่งและตัวสำรองลงไปหาประสบการณ์
ก็ถือว่าเป็นการพักตัวหลักที่บาดเจ็บจากการเล่นตลอดสามนัดในรอบแบ่งกลุ่ม
อย่างเช่น วารุณีเพชรวิเศษนะครับแบ็คขวาที่กัดฟันเล่นจนมีอาการบาดเจ็บข้อเท้าซ้าย
แต่ก็เล่นจนจบเกมนะครับแล้วก็น่าจะได้พักอย่างแน่นอนสำหรับวารุณีครับ
ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียนะครับรอบรองชนะเลิศจะแข่งขันวันอังคารที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้นะครับ
เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีไทยเจอกับออสเตรเลียครับ